คือคนเป็นพ่อเดินมาพูดกับลูกสาวว่า

มันไม่น่าจะมีใครที่ไม่รู้จักการด่ากันแรงขนาดนี้ Sounds Good Podcast เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจ
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟังค่ะ
รายการของเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับแขกรับเชิญหลายๆคน
เพื่อให้เห็นถึงความคิดความรู้สึกของเขานะคะ
แล้วก็เผยให้เห็นถึงแง่มุมทางสุขภาพจิตที่อยู่
รอบๆตัวเราในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ

เป็นเรื่องที่เราได้ยินกันมาบ่อยมากๆเลยนะคะ
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย

โรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นความเศร้าที่

ความเศร้าทั่วไปเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็หายไปได้นะคะ
แต่ความเศร้าของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
มันจะวนเวียนอยู่กับตัวเขาตลอดเวลา
และอาจจะไม่สามารถหายได้ด้วยการพูดแค่ว่า

แล้วหลายๆคนเนี่ยวนเวียนอยู่กับความเศร้าเนี้ย
จนอาจจะกลายเป็นความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า
กลายเป็นความรู้สึกอยากทำร้ายตัวเอง
จนไปถึงอยากจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วก็ได้นะคะ

อยู่ในวงการมาระยะหนึ่งเลยนะคะ

เคยรับมือกับโรคซึมเศร้ามาก่อนแล้วนะคะ
ขอต้อนรับคุณแพรวานิชาภัทรค่ะ

ในช่วงที่แพรวาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตรอบๆตัวเราบ้างในตอนนั้น
สำหรับหนูหนูคิดว่าเรื่องที่ทำให้หนูเป็นคือเรื่อง

ตอนนั้นคือ หนูอายุยี่สิบสองแล้วก็ หนูต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว
สำหรับหนูในตอนนั้นคือหนูไม่พร้อม แน่ๆแหละ
แต่ว่าพอเราเด็กอะเราไม่รู้ว่า
เราไม่แน่ใจว่าเราไม่พร้อมหรือพร้อม
แต่เราอะบอกไปแล้วว่าเราพร้อม

แต่จริงแล้วข้างในเรายังไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นว่าเราพร้อมที่จะทำสิ่งนี้
พร้อมที่จะรับภาระตรงนี้มา
หมายถึงว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็เป็นเด็กวัยรุ่นปกติทั่วไปใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตปกติเลยเราก็แบบเราทำงานได้เงินมาเราอยากซื้ออะไรเราก็ซื้อ
เพราะเรา รู้สึกว่าอันเนี้ยคือโบนัสเรา อืม
แต่พอวันหนึ่งที่เหมือนโอเครายได้จากการทำงานของเรา
เราต้องมาดูแลทั้งครอบครัวแล้ว

หนูรู้สึกว่าเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
พอเราต้องรู้ตัวแล้วว่าเราต้องก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว
นั่นคือจุดที่ทำให้เราเริ่ม
หนูคิดว่าเริ่มแล้วแต่ว่าเราไม่รู้ตัว

แล้วอะไรที่ทำให้แพรวาเริ่มจะรู้ตัวว่าใช่ละ
หนูว่าพอใช้ชีวิตมาเรื่อยค่ะ
พอเราโอเคเราทำงานทำงานมาเรื่อยๆแล้วมันจะมี
วันหนึ่งที่เหมือนมีงานหนึ่งติดต่อมา

เรารู้สึกว่าเราเราเหนื่อยมาแล้วเราเหนื่อยมาก
เราทำงานมาเยอะมาก ถ้าเราทำงานเราควรจะต้องได้เงิน อืม
เราก็เลยจะไม่รับแต่แม่เราอยากให้รับ
ก็เลยเกิดการถกเถียงกันว่าทำไมถึงไม่รับ
พอเถียงกันไปเถียงกันมาแล้วพอเขาเหมือนเขา

ก็เลยเหมือนทะเลาะกันใหญ่มากแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะแบบ

ว่าจะไม่แบบจะไม่มาก้าวก่ายหน้าที่การงานหนูอีกต่อไปแล้ว
คือหมายถึงตอนนั้นคุณแม่คล้ายๆดูแลเราด้วย
หนักมากหนักแบบหนักถึงขั้นที่หนูรู้สึกว่าหนูหยุดไม่ได้

เพราะหนูเหนื่อยแล้ว หนูไม่อยากทำงานที่หนูไม่ได้เงิน

หนูอยากทำงานที่มันคุ้มค่าเหนื่อย

แต่นั่นแหละมันคือเหตุผลที่ทำให้หนูแบบ

พอแพรวาร้องไห้ ใช่

ที่บอกว่าทั้ง ๆ ที่เข้าใจเหตุผล

ร้องแล้วหยุดไม่ได้ ร้องแล้วหยุดไม่ได้
ร้องจนหนูตัวหนูโชคแบบคือ

หนูรู้ว่าการคัดอารมณ์ทำยังไง

แต่หนูแค่หยุดร้องไห้ไม่ได้ ก็เข้าไปทำแบบทดสอบแล้วมันขึ้นว่าโอเคหนูเป็น

ไม่เป็นมันแบบมันมันมันสมเหตุสมผล
มันเหมือนแบบโลกเราพังทลายเพราะเราทะเลาะกับแม่

ถ้าเทียบเราเป็นต้นไม้แม่คือรากเรา
อยู่ๆมันเราไม่มีราก มันไม่แปลกที่ต้นไม้จะล้ม ค่ะ

ใช่ จะแบบไม่มาก้าวก่ายชีวิตเราเลยอะไรเงี้ย

ไม่ไปหาหมอนะ หนูรู้ว่าโอเคหนูเหมือนจะเป็น
อา หลังจากนั้นพยายามใช้ชีวิตต่อไป เรื่อยๆ พยายาม ใช้ชีวิต

มันอาจจะเป็นแค่มันเพราะมันเพิ่งครั้งแรก

ครั้งที่สองคือเหมือนตอนนั้น

แล้วเขาก็ไม่ได้รับสายเราเพราะเขาไปเตะบอล ซึ่งเรารู้เหตุผลทุกอย่างว่าอ้าวเขาก็ไปทำธุระของเขา แต่แค่เขาไม่รับสายอะ เราอืม
ร้องไห้หนักมากหนักแบบทั้งที่รู้เหตุผลทุกอย่าง จนเราร้องไห้แบบ
เหมือนตอนที่เหมือนตอนที่ทะเลาะกับแม่เลย

แล้วก็บอกว่าบอกครั้งนี้หนูมั่นใจแล้ว

พาหนูไปหาหมอ หนูต้องไปหาหมอ

มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นหนูบอกว่ามันขนาดนั้นแล้ว
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูพยายามจะจัดการกับ
อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นให้ได้ดีที่สุด

เรื่องหรือเปล่าคะ หรือว่าความ ความเศร้า
ความเสียใจมันอยู่เรื่อย

อันนี้คือหนูมารู้ตอนที่หนูแบบผ่านมาแล้วนะคะ
หนูรู้สึกว่าทำให้หนูรู้สึกตัวเองไม่สำคัญ

เราก็เลยรู้สึกแบบเหมือนตัวเองไม่มีคุณค่า

กับความเศร้าของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย

ต่างกันตรงไหนคะ?

คือถ้าเศร้าอะเราจะสามารถ
หนูใช้คำว่าเราเราสามารถใช้ชีวิตต่อได้
โดยการที่เราเข้าใจและยอมรับเหตุผลนั้น

เราตกงานเราโอเคเราเศร้าเราตกงาน

แต่พอเป็นซึมเศร้า มันจะเป็นแบบ โอเคเราตกงานเรา
เราไม่เหลืออะไรแล้ว ทางออกเดียวคือเราต้องหายไปจากโลกนี้

เป็นถึงขนาดนั้นไหมคะ ที่อยากจะรู้สึกว่า

เป็นถึงขนาดนั้นค่ะ เคยเป็นถึงขนาดนั้น

พอเราเจอปัญหา เราอยากหนีปัญหา

พบเจอกับปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้

เราได้บอกคนในครอบครัวหรือว่าคนรอบข้าง
อะเพื่อนอะรู้อยู่แล้วเพราะเพื่อนเป็นคนที่เรา

กว่าจะบอกก็ยากแต่ว่าตอนที่หนูไปหาหมอ
หนูเลือกที่จะไม่บอกแต่หนูเลือกที่จะเอาบิน

คือ คือเราเอาบิลวางไว้แล้วเรา ให้น้องชายไปบอกแม่

อืมใช่ค่ะ แล้วเราก็บอกน้องชายให้แล้ว

เรายิ่งเรายิ่งรู้สึกว่ามันยากต่อการที่จะเดินไปบอกเขาว่า

และที่เราเป็นเพราะเราทะเลาะกับเขา

ซึ่งเราจะเนี่ยที่เรายอมบอกว่าเราเป็น

และอยากให้ถ้าพูดอะไรกับเราให้แบบ

หรือถ้าแบบไม่รู้จะหาคำพูดไหนได้

ก็ได้ผลหลังจากนั้นเขาพูดกับหนูหวานเลย

แล้วมาทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันไหม

คือคือเราขอโทษใน part ของเราที่เราเป็นลูกที่ไม่น่ารัก

แต่ว่าแค่ให้เข้าใจว่าเรากำลังต่อสู้กับโรคนี้อยู่นะ

กว่าที่แพรวาจะยอมรับตัวเอง

เหมือนเราควบคุมตัวเองไม่ได้ เราควบคุมไม่ได้
ซึ่งหนูเลยรู้แล้วว่าโอเคอันเนี้ย
มันเป็นเรื่องของ

ต้องได้หาคือโอเคการที่เราเป็น
ซึมเศร้าแล้วเราอยากจะไปหาจิตแพทย์คนนึง

เราควรจะต้องไปหาจิตแพทย์คนไหน

ถามหลายคนเลยทุกคนก็แนะนำมาเยอะมาก
แต่สุดท้ายอะ

คุณหมอคิวแน่นกันมากนะ

เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูไม่ไหวแล้วหนูต้องหาแล้ว

พฤศจิกา บางท่านธันวา
บางคนคือว่างปีหน้า

โรงพยาบาลไหนก็ได้ที่หนูสามารถคุยกับจิตแพทย์ได้ตอนนี้เลย
เพราะว่าเคมีในสมองหนูไม่ปกติ

แต่สำหรับหนูอะถ้าวันนี้เกิดเรื่องอะ
เพราะหนูไม่แน่ใจหนูไม่แน่ใจว่า เป็นคนทำทันที

ตอนนั้นคือครั้งแรกที่

คืออายุ ยี่สิบสอง ที่บอกว่าต้องก้าวขึ้นมาเป็นหัว

หนูหาหมอประมาณ ยี่สิบห้ามั้งคะยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอย่างเงี้ย ก็คือหลัง
จากที่เกิดสถานการณ์นั้น่ น่ะ สอง ปีใช
ค่อยๆสะสมความเครียด คือปกติอะพี่เคยคุยกับหลายคนที่เป็นโรคซึมเศร้า ค่อยๆสะสม
พอรู้ตัวว่าโรคซึมเศร้าเนี่ย เขาจะเริ่ม เอ่อ ไปแก้ที่ต้นเหตุละ อื

สำหรับหนูต้นเหตุมันแก้ไม่ได้
ต้นเหตุก็คือเราต้องก้าวขึ้นไปเป็นหัวหน้าครอบครัว หาเงินเลี้ยงครอบครัว ใช่
ใช่ ซึ่งวิธีแก้เดียวก็คือหนูก็ต้องหาเงินอยู่ดีอะ
หนูไม่เห็นว่าจะมีวิธีแก้วิธีอื่นที่มันดีกว่านี้
คือความโชคดีคือหนูทำงานในวงการ โอเคมัน มันทำงานแลกทำเอาจิตวิญญาณแลกเงิน นิดนึงแบบ
ไม่ก็ไม่นิดก็เยอะก็เลยหนูรู้สึกว่าก็เป็นอาจจะเป็นโชคดีของหนูที่
โอเค หนูสามารถหาเงินได้เร็วกว่าคนอื่น แต่แก้ที่ต้นเหตุไม่ได้
ต้นเหตุมันคือตรงนี้แหละที่ทำให้ฉันเครียด ถ้าฉันจะต้องทำงาน
ฉันจะคิดอย่างงี้ดีกว่า อะไรเงี้ย เคยมีการทำแบบนั้นกับตัวเองบ้างไหมคะ?

คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนนั้นหนูรู้สึกว่าโหทำไมแบบ
ลูกสาวคนเดียวในบ้านจะต้องมา มาดูแลทางบ้านด้วย
หนูควรจะต้องเป็นคนที่สบายที่สุดในบ้านสิเพราะหนูเป็นลูกสาว
แต่กลายเป็นว่าพอหนูต้องขึ้นมาหนูรู้สึกว่าโอเคงั้นงั้นมองแง่ดี
แง่ดีคือหนูได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ตั้งแต่หนูยังเด็ก
เพราะมันมีประโยคนึงที่หนูพูดกับพ่อแม่ว่าหนูพูดว่า
ไม่เป็นไรหรอกแบบพ่อแม่สองคนหนูหนูเลี้ยงได้สบายอยู่แล้ว
เพราะว่าตั้งแต่หนูเกิดมา ยี่สิบสอง ปีอะหนูไม่เคยลำบากเลยในชีวิต
หนูอยากได้อะไรหนูได้ โทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาหนูก็ได้
อยากไปต่างประเทศหนูก็ได้ไป ทำไมหนูจะเลี้ยงพ่อแม่สองคนไม่ได้ อื
หนูก็เลยพยายามจะเอาตรงนี้รู้สึกว่าเออเนี่ยหนูคิดอย่างนี้ได้
แม้ว่าโอเคเบื้องหลังเราอาจจะแบบโหจริงๆเราไม่ได้อยากยอมรับเลยอะ
แต่ว่ามันทำได้แค่ต้องยอมรับ
คือเอา เอาความรู้สึกว่าเราได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่ มาช่วยอืม
ข้อดี คือ นั่นคือผ่านจากเหตุการณ์ที่ทะเลาะกับแม่มา แล้ว ใช่

กับสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แค่เรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องการทำงานก็เหมือนยก

เนี่ยทำไมพี่มินไม่แบบอ่านตามสคริปต์เลย

แบบนี้หนูจะไม่โอเคเพราะหนูรู้สึกว่า

ถ้าพูดตรงอะสำหรับคนเป็นซึมเศร้าอะ
แต่ถ้าอยู่ไปพูดอ้อมหรือไม่พูดอะไรกับเราเลยแล้ว
เพราะเราเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเฮ้ยแล้ว you ต้องการอะไรจากเรา
แล้วที่เราทำอะมันโอเคหรือเปล่า
มันถูกต้องหรือยัง มันแบบที่ ยูต้องการหรือยัง อืม อื
ม แพรวามีลักษณะของความแบบ ขี้เกรงใจไหมตอนตอนเด็ก
หรือว่าเป็นคน เป็นคนแบบไหนคะ นิสัยทั่ว ๆ ไปของเรา?
หนูว่าตอนเด็กๆหนูขี้เกรงใจกว่านี้
กว่านี้ กว่า นี้ กว่านี้เย อะเลยอะ กว่านี้เยอะมาก
หนูจะแบบหนูจะไม่ได้เป็นคน หนูว่าหนูไม่ได้เป็นคนแข็งแข็งเท่านี้

ๆ อืม อืมเพราะว่าพี่เคยได้ยินมาแล้วก็
อย่างตัวพี่เนี่ยมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่ก็
ผ่านมาเหมือนกันโรคซึมเศร้าเนี่ย
แต่เกิดต้นเหตุอะมาจากว่าพี่เป็นคนขี้เกรงใจ
ก็เลยไม่กล้าพูดความรู้สึกอะไรออกมาตรง
เราพื้นฐานเดียวกันไหม หรือเฮ้ยถ้าเรามีพื้นอื่นก็สามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเล่าถึงตอนเด็กๆเลยหนูว่า หนูว่าตอนเด็กๆอะ หนูโดนบูลลี่บ่อย
หนูโดนหนู คือคือหนูรู้สึกว่ามันต้องใช้คำว่าโดนปฏิเสธบ่อย
โดนปฏิเสธจากแก๊งเพื่อนโดนปฏิเสธ
คือพอเราโดนปฏิเสธมาเรื่อยๆหนูว่ามันคงแบบ
มันอาจจะมีเขาเรียกว่า ต้นตอมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็ได้ที่เราชอบโดนปฏิเสธมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
โดนปฏิเสธ อันนี้ อันนี้พี่พูดได้ใช่ไหม คุยได้นะ ได้ค่ะคุยได้

อย่างเช่นเพื่อนไม่ให้เล่นด้วย ไม่ให้เข้าแก๊ง
หรือรุ่นพี่แบบไม่ไม่ยอมรับน้องคนนี้ ไม่ยอมรับรุ่นน้องคนนี้

ไม่ชอบน้องคนนี้ เหมือนเราพอเราโดนทำร้ายมาเรื่อยๆมันอาจจะฝังอยู่ข้างใน
แล้วพอวันหนึ่งที่มันมันเจอเรื่องใหญ่
เหมือนที่ผ่านมาเราอาจจะแบบ หนูว่าหนูเป็นคนไม่ค่อยยอมรับความจริงมาก่อน
รู้ได้ยังไงคะ จากเหตุ ย้อนกลับมาคิดไปเจอเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ยอม
เพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบแบบเวลามีปัญหาหนูจะเลือกที่จะช่างแม่ง ความจริง
ไม่เป็นไร ช่างแม่งไม่แก้ไม่เป็นไรแบบเก็บไว้เก็บชอบเก็บปัญหาไว้ใต้พรม ไม่แก้
เราเลือกที่จะมองข้ามมองข้ามมองข้ามปัญหาหนูรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้เลยโดยเรา

มันอาจจะเป็นเรื่องแบบนั้นก็ได้ พอวันหนึ่งที่เราต้องยอมรับจริง ๆ มันเลยแบบค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่

หนีปัญหา หนูว่าใช่ เมื่อก่อนหนูเป็นคนหนีปัญหา
จะไม่ค่อยแบบพุ่งชนปัญหาเท่าไหร่จะแบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวปัญหาคงแก้ได้เอง
เราก็ใช้ชีวิตแบบของเราต่อไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ
พอโตขึ้นมาปุ๊บ อะไรทำให้เราเปลี่ยนจากคนที่หนีปัญหามาเป็นพุ่งชน?
หนูรู้สึกว่าเนี่ยแหละเพราะเราเป็นซึมเศร้า และการทำงานด้วย
พอเรามาทำงานเร็วหนูรู้สึกว่าปัญหาต้องแก้
แบบยกตัวอย่างง่ายๆเลยสมมติเราถ่ายอยู่แล้วไฟดับ
เราไม่สามารถหนีปัญหาได้เราต้องต้องแก้ไขปัญหาเดี๋ยวนี้
คือเราต้องแก้ไฟตอนนี้ เพื่อเราจะได้ทำงานต่อ
มันเลยเหมือนเราค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆซึมซับว่า
ปัญหามีไว้พุ่งชน เพราะว่าทุกครั้งที่เราเจอปัญหา
แล้วเราแก้ไขมันได้ เราจะได้บางอย่างกลับมา
งั้นแสดงว่ามันเกิดจากการทำงาน ประสบการณ์การทำงาน
ที่ต้องมาพุ่งชนปัญหาแก้ปัญหาจริงๆละใช่ค่ะใช่
กับอีกงานหนึ่งคือที่บอกว่าก็ต้องขอบคุณที่เป็นโรคซึมเศร้าด้วย

ครั้งแรกที่แพรวาบอกว่าไปหาไปพบแพทย์ ค่ะ
Session แรกเลย ทำอะไรเป็นยังไงบ้างคะ?
Station แรกเลยคือ คือต้องบอกว่าเป็นโรงพยาบาลที่หนูไปประจำ
เวลาหนูป่วยอะไรเงี้ยแต่วันนั้นเป็นหนูจำได้เลยความรู้สึกคือ
หนูรู้สึกว่าแบบมันแย่มากกับการมาเหยียบโรงพยาบาลครั้งนี้
เพราะเราเหมือนเหมือนเราเดินพร้อมมีก้อนเมฆสีดำบนหัวตลอดเวลา
หูยนี่เป็นคำที่พี่ได้ยินบ่อยมาก
แสดงว่า คนที่เป็นซึมเศร้าเขารู้สึกอย่างงี้กันจริง ๆเฮ้ยจริงเหรอ
ว่า มีก้อน เมฆ หรือไม่เหมือนมี ก้อนเมฆสีดำอยู่บนหัวตลอด
ก็มีโลกมันเป็นสีเทาอึมครึมตลอด
เทาคือ มันจะไม่มีการมองโลกในแบบสีสัน
ทุกอย่าง หนูก็เดินไปแล้วหนูก็เดินไป อ่า
รอไปนั่งรอตรงแผนกที่หนูไม่เคยผ่านไปเลย
แล้วพอได้เข้าไปพบแพทย์แพทย์ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
หนูก็เล่าเหตุการณ์ที่หนูทะเลาะกับแม่นู่นนี่นั่นให้คุณหมอฟัง
ก็เล่าเล่าเล่าเสร็จแล้วหมอก็โอเค
หมอถามว่า อันเนี้ยจะต้องกินยานะ
หนูบอกว่าโอเคค่ะคือหมอบอกว่ารู้เลยว่าคนไข้พยายามจะปรับตัวกับ
อารมณ์และเรื่องราวที่เจออยู่ตลอดเวลาเลย
เท่าที่เล่ามาคือพยายามจะปรับปรับแล้วปรับแล้ว

ซึ่งหนูอะรู้ว่ายาซึมเศร้าอะมันมีหลายตัว
บางคนกินหลายชนิด
บางคนกินห้าตัว บางคนกินสามตัว บางคนกินหนึ่งตัว
คือแต่ละคนอาการไม่เท่ากัน กินไม่ เหมือนกัน อืมอืม
ซึ่งหนูถามคุณหมอเลยว่าสำหรับหนูเนี่ยคือ

เป็นไม่หนัก แต่เป็น แต่ยังเป็นอยู่

กินยารักษาตัวไปกี่เดือนคะ?
นานมากนะคะ เพราะว่าคือ
พอเราเป็นซึมเศร้ามันแน่นอนมันต้องมีการนัด
กินแล้วเป็นยังไง หรือบางที

คือแต่ละคนน่ะก็จะเหมาะกับยาแต่ละประเภทอีก
ตัวแรกที่หนูได้มาคือทำให้หนูง่วงแบบ

ก็เปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนเป็นอีกตัว

คลื่นไส้เหมือนจะอ้วกตลอดเวลา
หนูก็เลยแบบมันไม่ใช่อาหารเป็นพิษแล้วอะ
มันไม่ใช่อะเพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรผิดแปลก

จนมาเจอตัวหนึ่งที่รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยดี
ก็กินมาเรื่อยๆ แล้วก็ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น

เมฆสีเทามันเริ่มหายไป เริ่มมีสีสัน

เราไม่ได้แบบมองอะไรก็เศร้าไปหมดแล้ว
ตอนที่ยังไม่กินยาหนูแค่ขับรถ
เหมือนเราขับขับอยู่แล้วอยู่ไฟแดงตรงคันเราพอดีอะ

ทำไมชีวิตแบบมันยากจังเลยอะ
คือแบบทำไมต้องมาแดงตรงเราด้วยอะ

ทำไมเราต้องติดไฟแดงนานขนาดนี้ด้วยอะ
ทำไมเราต้องเสียเวลาชีวิตไปกับอะไรแบบนี้ด้วย

ใช่ หรือแบบ หรือว่า แบบเราแบบแล้ว แบบโทษว่าเราเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยค่ะอืม น้อยอกน้อยใจในโชคชะตาอ่าแต่พอกินยาปุ๊บ ก็ปกติ
แดง ก็ไฟแดงก็รออีกประมาณร้อยวิรอได้ เปิดฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตมันกลับมาเป็นปกติมากขึ้น อืม ไฟแดงก็ไฟแดง อืม เริ่มกลับมาเป็นปกติ
ที่ผ่านมาที่ตอนที่เราเริ่มรู้ตัวเป็นโรคซึมเศร้าอะ ค่ะ
คนรอบตัวเราอย่างเช่นเพื่อนที่คอยบอกเราตลอดว่า

คือมันจะมีคำพูดที่

พี่เห็นในบทความหรือในข่าวที่นำเสนอบ่อยๆว่า ค่ะ
อย่าไปพูดอย่างเงี้ยกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า อย่างเช่น แกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็หาย หุยแกไปทำนู่นทำนี่เหมือนตอนที่ต้ อืม
คือแพวารู้สึกยังไงกับคำพูดเหล่านี้

ที่ทำให้ตัวเองพูดแล้วรู้สึกแย่ลง อะไรอย่างเงี้ย มีบ้างไหม?
เจอแน่นอนอยู่แล้ว
คนคือหนูเลือกที่จะเปิดบอกทุกคนว่าโอเคหนูเป็นซึมเศร้า

เพื่อที่เขาจะได้ไม่ทำอะไรที่จะมากระทบจิตใจเรา

คือคำที่หนูไม่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ

ซึ่งใช้กันบ่อยมากใน ทุกๆ ที่ หนูไม่ชอบ

แต่เป็นเคสที่ต้องสู้ๆในจังหวะที่หนูอะดาวอยู่นะคะ

คือคำว่าสู้ๆสำหรับหนูอะ

แบบ แล้วมีคนบอกว่าเฮ้ยสู้ๆนะ
ความคิดแรกในหัวหนูคือหนูจะจะคิดว่า

ใช่กับคำว่าสู้ๆหรือถ้าไม่ใช่คำนี้มันจะเป็นแบบ

อืม มันแล้วแต่เรื่อง

โหนี่เป็น เหตุผลที่ ห้ามพูดว่าไม่เป็นไรด้วย

พูดว่าไม่เป็นไรเพราะหนูเป็น

เหมือนเห็นคนล้มแล้วเลือดออกบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะ

เป็นการอธิบายที่ชัดเจนมาก
คือหนูต้องแบบบอกทุกคนว่าห้ามพูดว่าสู้ๆและไม่เป็นไร

ไม่ต้องพูดอะไรได้ชอบมาก
อ๋ อ หรือแค่เดินเข้ามากอด ชอบมาก

คำพูดแรกที่เขาบอกหนูเลยคือ

โอเคมันโลก นี้ไม่มีวันหาย อืม
มันแค่จะเขาเรียกว่าสงบ

แต่มันอาจจะมีโอกาส trigger เมื่อไหร่ก็ได้
มันเลยทำให้พอเพื่อนหนูก็เป็นซึมเศร้า
มันเลยทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น

เรารู้ว่าอะไรที่ trigger เพื่อนเรา
หรือว่าเรารู้ว่าอันเนี้ยไม่ปกติ

ช่วงนี้ดูแบบคิดมากนะ หาหมอไหม
พบหรือว่าพบนักจิตบำบัดไหม
อาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่ต้องกินยา
ช่วงเวลาที่แพรวากินยาปกติพี่เข้าใจว่า

ของแพรวาตอนที่กินตั้งแต่ต้น
จนมาถึงที่รู้สึกตัวว่าหยุดยาได้แล้วเนี่ย

มีสิทธิ์อืมหรือว่าเป็นปีนะ
คือมันเป็นระยะเวลาที่มันเหมือนกิน
กินจนมันลืมว่าเรากินมานานแค่ไหนค่ะพี่มิ้น
มันเหมือนเราตื่นมากินวิตามินซีตอนเช้า

ช่วงนั้นหนูไม่ได้มีอะไรมา trigger หนูเลย
หนูสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องกินยาแล้ว
แล้วที่เพื่อนเราบอกว่าโรคซึมเศร้าไม่มีวันหายนะแก

รอบเนี้ยคือหนูไม่ได้หาหมอซึมเศร้ามานานแล้ว

หนูพยายามออกไปเจอเพื่อนเพราะว่าตอนนี้เวลาหนูดาวน์เมื่อไหร่อะ
เพื่อนหนูคือยา ทุกคนเข้าใจทุกคนแก้ปัญหาได้ตรงจุด
ซึ่งหนูรู้สึกว่าอันนี้ทำให้หนูไม่ต้องไปหาหมอ
เพราะเพื่อนคือยาชั้นดีสำหรับหนูมากเป็นเพื่อนทุกคนเป็นเหมือนหมอของหนู
แต่พอรอบนี้เรื่องที่เจอมันหนักมาก
มันหนักถึงขั้นที่หนูแบบ โหหนูแย่หนูแย่ไปเป็นวีคค่ะ
หนูไม่รู้จะมีความสุขกับการทำงานได้ยังไงเลย
ตอนที่หนูเจอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงาน
ใช่ ซึ่งหนูไม่รู้เลยว่าหนูจะทำงานได้ยังไง
โชคดีที่เพื่อนอีกคนนึงที่เราไม่ได้แบบเจอกันเจอเขานานมาก
แต่ว่าคุยกันอยู่ตลอดนะคะ เขาว่างเขานัดหนูไปเจอแล้ว

เหมือนพบยาตัวใหม่ แล้วเราดีขึ้นเลย อืม
แพรวาคุยกับพี่มาตลอดเนี่ยจะได้ยินว่าเพื่อนเพื่อนเท่านั้นเลย
ที่เป็นยาที่ช่วย ครอบครัวล่ะคะ? ใช่ค่ะ

ตอนที่หนูเข้ามาอยู่กรุงเทพอะหนูมาคนเดียว

หนูเลยค่อนข้างที่จะแบบติดเพื่อน

ถ้าเขามีปัญหาหนูพร้อมที่จะไปหาเขาทันที
แล้วครอบครัวที่เราเอาบิลไปวางให้ดูว่า เนี่ย

แล้วก็ผ่านอะไรกันมามากมาย

พอเขารู้ว่าเราเป็นโรคเนี้ย

มีการ support อื่น ๆ อีกไหมคะ?

เขาคือเขาจะแบบคือพอเป็นพ่อเป็นแม่

แต่โดยส่วนตัวหนูอะหนูจะเป็นคนที่อาจจะดูแชร์เรื่องแบบ
เขาเรียกว่าประสบการณ์ความเลวร้ายทางชีวิตกับเพื่อนเยอะ อื

เพราะหนูรู้ว่าเขารักเรามากและถ้าเราเจ็บสิบ เขาเจ็บร้อย
คือรักมากไม่อยากให้เขารับรู้ปัญหานี้
ใช่ ไม่ว่าหนูจะเจอเรื่องราวอะไรก็ตาม หนูโดนคนด่า หนูโดนอะไรก็ตาม
หนูจะไม่บอกเขา หนูเลือกที่จะบอกเพื่อน
แล้วคุณพ่อคุณแม่ตอนที่บอกว่าต้นตอเนี่ยคือที่บ้านมีปัญหาใช่ไหมคะ?อืม
เขาเปิดอกคุยกับเราเป็นบ้านที่คุยกันตรง
จริงเขา เขาพูดกับหนูตั้งแต่ตอนครั้งแรกแล้วที่เขามาบอกว่าหนูต้องขึ้นไปเป็นหัวหน้าครอบครัว เลยไหม
มันมีประโยคที่พ่อหนูมาพูดกับหนูแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ
โหมันแบบมันมันฝังใจหนูมาก เพราะว่าหนูไม่
นึกภาพไม่ออกเลยว่าพ่อหนูต้องเข้มแข็งขนาดไหนที่มาพูดประโยคนี้กับหนู
คือคนพ่อเดินมาพูดกับลูกสาวว่า
ป๊าขอโทษนะ ที่ต้องให้หนูแบบขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็ขอโทษ ที่ไม่มีมรดกอะไรให้เลย
เดินมาพูดแล้วหนูรู้สึกว่า เรื่องเนี้ย มันเลวร้ายสำหรับเขาเหมือนกัน มันเลวร้ายมาก
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร เราจับมือด้วยกันแล้วก็ข้ามผ่านไป
กลับมาที่ trigger นะคะ แพรวาเคยให้ข่าวมั้งว่ามีเรื่องหนึ่งที่มา trigger เรา เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวนี่แหละ
แล้วเราได้รับกระแสมากมายจากโซเชียล อันเนี้ยมันมีผลกระทบอะไรยังไงกับจิตใจเราบ้างคะในเรื่องนี้ ค่ะ เยอะมากพี่มิน กับ เอาก่อนเดี๋ยวก่อนพอจะเล่าก่อนคร่าวๆได้ไหมเผื่อคนที่ไม่รู้มาก่อนว่ามันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไร คือประเด็นคือหนูอะหนูอะไรคิดว่ามันมีเรื่องไหนบ้างเพราะมันมีหลายเรื่องมากเลยที่มัน ที่มันมากระทบกับจิต
ใจหนูในแบบ ถ้าเป็นเรื่องใน part การทำงานอย่างตอนอย่างตอนที่หนูร้องเพลงเพี้ยนอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็ trigger มาก มันแล้วถ้าให้หนู

True ไอ ดี ค่ะ ชื่อเรื่องว่าสมพรปาก มันเกี่ยวกับไหว้พระมูเตลูเลยแบบ แล้วก็มีเล่าถึงปัญหาออฟฟิศนู่นนี่นั่นมากมาย ก็ลองไปดูได้ อันนี้ก็จะแบบ ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆหนึ่งอัน ถ้าเกิดสมมติช่วงนั้นเศร้าอยู่ แล้วก็มีเพลงค่ะ เพลงหนูเพิ่งปล่อย อืม
ไปชื่อว่าดีกว่ารักของเธอ จะเป็นเพลงที่พูดเกี่ยวกับ self love เลย การกำรักตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดของการที่เราจะมีความสุขบนโลกใบนี้ ถ้าเรารักตัวเองมากพอ เราจะเหลือไปรักคนอื่น โดยที่เราไม่ต้องเอาความความสุขของเราไปผูกกับคนอื่น อืมก็ขอบคุณแพรวานะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการซีซั่นนี้ของเราด้วยนะคะ